ทำทีทำท่าเหมือนจะทำบุญ

จากต้นกระถิ่นที่ชาวบ้านเขาทำบุญ

ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตาม
จับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่นะคะ

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิด

ผู้หญิงเขาก็เหมือนกับ

แต่สุดท้ายเนี่ยก็เอาเงินไปเห็นไหมคะ
ใส่กระเป๋าแล้วแล้วก็เอาเงินที่เหลือเนี่ย

เหมือนหยิบไปแค่แบงค์เดียวนะจริงตรง
ไม้ปักเขามีสองแบงค์สามแบงค์อะไรอย่างนี้นะฮะ
ในกล้องอาจจะเห็นไม่ชัดใช่ไหมหยิบแบงค์ไหนไปเดี๋ยวบอกให้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในสาราของวัดสะบัว
ที่หมู่หนึ่งตำบลบึงสนั่นอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีนะคะ
เธอก็แต่งตัวดีแหละเป็นผู้หญิงอายุสักสี่สิบ สี่สิบห้าปี
หลังจากที่หยิบไม้ที่เสียบเงินมีใบโพเงินโพทองประดับอยู่

เธอก็เลยยังไม่ได้หยิบไปพอคนหมดแล้ว
ก็หยิบไปหนึ่งแบงค์แบงค์นั้นเนี่ยคือแบงค์พันธุ์ค่ะ
ส่วนแบงค์ยี่สิบอีกสามใบอยู่ในไม้เดียวกัน

ใหญ่ไปเยอะสุดนะคะมูลค่าเยอะสุด
ก็บอกว่าเมื่อช่วงเช้าเมื่อวานนี้เนี่ย
มีประชาชนเดินทางมาทำบุญที่วัดเยอะ
แล้วก็มีผู้ใจบุญท่านหนึ่งร่วมทำบุญกับกองกระถิ่นของวัด
ก็คือร่วมทำบุญเป็นเงิน หนึ่งพันหกสิบ บาท
พันใบหนึ่งแบงค์ยี่สิบสามใบแล้วก็มอบเงินให้กับพระ
หลังจากนั้นพระก็เลยเอาเงินทั้งหมดไปเสียบไว้ที่ต้นกระถิ่น
ตกบ่ายจะได้ไปเก็บเงินเพื่อที่จะเอาไปส่งเจ้าอาวาส
แต่ปรากฏว่าพอจะไปเก็บเงิน
อ้าว เมื่อเช้ามีคนมาทำบุญพันหกสิบ

ก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเลยเห็นพฤติกรรมของผู้หญิงคนนี้นะคะ
ฉกแบงค์พันธุ์เดินออกจากวัดไป
หลังจากนั้นก็ได้ไปแจ้งความค่ะไปแจ้งความเอาไว้ที่สพธัญบุรี
ตอนนี้ตำรวจชุดสืบเองก็ลงพื้นที่หาข่าว
ติดตามตัวผู้หญิงคนนี้ใส่เสื้อสีขาว
อายุประมาณสัก สี่สิบถึงสี่สิบห้า ปีเนี่ยจะมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ